ราคายางพาราที่ปรับลดลงแบบนี้
คนที่เดือดร้อนไม่ใช่แค่เจ้าของสวนยางเท่านั้นนะครับ
อีกหนึ่งกลุ่มคนที่เดือดร้อนไม่แพ้กันก็คือคนที่รับจ้างกรีดยาง
แต่พวกเขาอาจจะมีทางเลือกในชีวิตไม่มากนัก
แม้ราคาจะตกต่ำก็จำเป็นต้องก้มหน้ากรีดยางต่อไป

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณเนื้อแพรพงสุวรรณครับ ช่วงเวลา สามนาฬิกาของวันใหม่ ชาวสวนยางบางส่วนในจังหวัดตรัง เริ่มออกมากรีดยาง นางศรีพัฒน์สุขสงอายุ หกสิบสอง ปี ชาวสวนยางที่รับจ้างกรีด
ต้องตื่นนอนเวลา สองนาฬิกา เพื่อเตรียมตัวออกมากรีดยางในสวนของนายจ้างเป็นประจำทุกวัน เมื่อกรีดยางเสร็จ จะรอให้น้ำยางไหลลงภาชนะที่เตรียมไว้
ซึ่งใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง จนกระทั่งฟ้าสว่าง
จากนั้นก็เทน้ำยางใส่ถัง และนำไปขายต่อให้กับรถที่มารอรับซื้อ
โดยเจ้าของสวนยางที่รับซื้อจะคำนวณเปอร์เซ็นต์เนื้อยางแห้งจากน้ำยางสด
ด และจะแบ่งเงินคนละครึ่ง
นางศรีพัฒน์เล่าต่อว่าเมื่อได้เงินจะนำมาเลี้ยงครอบครัว
ที่อยู่กัน สิบเอ็ด คน แม้ว่าลูกๆทุกคนจะมีงานทำ
แต่ต้องช่วยกันออกค่าใช้จ่าย เพราะอยู่กันหลายคน
ครอบครัวก็หลังวันก็คือลูกยายอันเจอกับข้าวเองหลังวันก็ลูกยายไม่เจอก็ยายต้องเจอเองบางทีก็ยายเจอสามวันโซนเขาก็เจอมาสองวันช่วยช่วยกัน
แม้ว่าช่วงนี้ราคายางตก แต่อาชีพนี้ก็เป็นเพียงอาชีพเดียวที่สามารถทำได้
เมื่อก่อนที่ยางพารามีราคาดีจะมีเงินเหลือเก็บ
และช่วงที่ต้องหยุดกรีดยางก็ไม่เดือดร้อนมากนัก
แต่หลังจากที่ยางราคาตกในปีนี้

บางครั้งต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาใช้จ่ายในครอบครัว
จากที่เคยมีรายได้ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาทต่อวัน

รายได้ต่อวันเหลือไม่ถึง สองร้อย บาท
ช่วงหยุดยางอะไรแบบนั้นเลยได้เอามาจ่าย

หยุดยางก็ไม่มีเบี้ยเก็บสักบาทนึงเลย
นี่ยายบ่นอยู่ว่าถ้าหยุดยางไม่รู้อะไรกินปลือถึงเด็ก

ตามที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรชาวสวนยาง
ของการยางแห่งประเทศไทย แต่ยังมีที่ไม่ลงทะเบียนอีกมาก
ต้องประสบชะตากรรมเดียวกัน
แม้ว่าสถานการณ์ราคาน้ำยางพาราตอนนี้จะไม่ดีเท่าเมื่อก่อน
แต่นางศรีพัฒน์ก็ต้องออกไปกรีดยาง
ซึ่งกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันที่ทำมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
ทุกวันต้องกรีดยางให้ได้วันละ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กิโลกรัม
ถ้าวันไหนร่างกายไม่แข็งแรงพอ ก็ต้องหยุดพัก
ทำให้เสียรายได้ไปบ้าง แต่ยืนยันว่าจะทำให้เต็มที่
เพราะนายจ้างยังคงเชื่อใจเธอ
ตอนนี้หวังเพียงให้ราคายางพาราดีขึ้น
ให้พอมีเงินใช้จ่ายในครอบครัวก็เพียงพอ เนื้อแพรพงสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน